คุณผู้ชมไปต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะคะงวดที่ผ่านมาก็ให้มันผ่านไป
อะไรที่มันทำให้ผิดหวังช้ำใจเนี่ยไม่เป็นไรแต่คนที่สมหวังเนี่ยเขาก็เดินทางกันไปแก้บนค่ะ
ที่จังหวัดอุทัยธานีจะแก้ทั้งทีอย่าแก้ธรรมดาค่ะ
ชาวบ้านเขาเดินทางไปแก้บนด้วยของขนาดยักษ์ยักษ์จริง
ของที่ว่าคืออะไรเดี๋ยวมาส่องพร้อมกันเลยค่ะนี่เลยค่ะพาคุณผู้ชมไปที่วัดเวลุวนารามนั่นเองค่ะ
หรือเรียกสั้นว่าวัดยางที่ตำบลท่าสุงค่ะอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะคะ
วัดนี้เขามีโบสถ์เก่าแก่สร้างขึ้นในช่วงปีประมาณ สองพันสามร้อย เนี่ยคุณเกิดหรือยัง

หรือว่าประมาณสมัยอยุธยาตอนปลายทางวัดและชาวบ้านได้ช่วยกันบูรณะดูแลโบสถ์เก่านี้ไว้ด้วยค่ะ
ภายในอุโบสถค่ะมีองค์พระประธานใหญ่ที่เจ้าอาวาสองค์ที่สองของวัดในสมัยนั้น
ตั้งชื่อให้ว่าหลวงพ่อฟักประกาศิษย์ค่ะก็เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวบ้าน
แล้วชาวบ้านก็ไปกราบไหว้ขอพรเรื่องของการค้าขายทำการเกษตรด้วย

หรือแม้กระทั่งขอให้ลูกให้หลานสอบติดงานข้าราชการ
และถ้าพรนั้นสำเร็จคุณอย่าชะล่าใจ
อย่ารอช้าเอาของไปถวายท่านด้วยค่ะ
นั่นก็คือข้าวหลามเผา
เออเอามาให้กับท่านหลวงพ่อฟักประกาศิษย์
ไอ้เนี่ยกระบอกไม้ไผ่เนี่ยไม่ใช่ตัดต้นไผ่มาทิ้งคว่างนะคุณ

นี่คือข้าวหลามหรือบ้างไฟทำไมใหญ่ขนาดนี้

เออและครั้งนี้ค่ะมีกลุ่มชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง

แต่ว่าข้าวหลามเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็น

นี่ไม่ได้ว่าแบกจัวแบกเสาไปสร้างบ้านใครนะคุณผู้ชม
ขนาดเขาเนี่ยยาวประมาณสองเมตร

พากันแบกใส่บ่านำไปถวายหลวงพ่อฟักประกาศิษ

แกะแบ่งปันกันเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
ผู้สื่อข่าวในพื้นที่กระซิบถามคุณป้าคุณลุง

ต้องแก้บนด้วยข้าวหลามยักษ์
เอาเป็นว่าไม่มีใครบอก
ได้แต่ชวนว่านั่งลงนั่งลงแล้วมากินข้าวหลาม
ถ้าอยากจะได้กินข้าวหลามกับเขาก็ลองบนดูแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ
แต่มันก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย